พูดถึงเรื่องของแท็กซี่โอ้โหมีข่าวดี
ใช่ ค่ะ ข่าวหนึ่งน่าปลื้มมากอะ
ถ้าคุณผู้ชมเห็นภาพนะคะข่าวดีข่าวนี้
คือจำนวนเงินหรือทรัพย์สินที่เขาเก็บได้
ที่เจอในรถผู้โดยสารเขาวางลืมไว้
มีสร้อยคอทองคำ มีเงินและเงินนี่เป็นปึกอ่าฮะ

เกือบสามล้านบาท ใช่ ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆ
แล้วก็เป็นที่ภูมิใจของ แท็กซี่ไทยนะคะ ครับ อ่าฮะ
แท็กซี่คนนี้นะคะเก็บเงิน

ซึ่งเจ้าของนี่ลืมไว้บนรถแท็กซี่
โดยบอกว่ายึดคำสอนของคุณพ่อคุณแม่
ก็เลยไม่ลังเลที่จะตามหาเจ้าของคุณพ่อคุณแม่

พี่คนขับรถแท็กซี่ท่านนี้นะฮะ
เขาหันไปมองหลังจากผู้โดยสารลง

ปรากฏไปดูโอ้โหมีทั้งทองคำมีทั้งแบงค์

คุณวิทิศด้วงจุมพลชื่ออีกสักครั้งหนึ่ง
คุณวิทิศด้วงจุมพล
โชเฟอร์รถแท็กซี่พลเมืองดีที่นำทรัพย์สิน
ประกอบด้วยทองรูปภัณฑ์น้ำหนักรวมกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบบาท

และเงินสดอีก สามแสน บาทเดินทางมาที่สถานีวิทยุสจร้อย
เพื่อคืนให้กับเจ้าของร้านทองแห่งหนึ่งในจังหวัดพิศนุโลก
ที่ลืมไว้บนรถแท็กซี่ขณะที่เดินทางจสร้อย
เอามาให้ที่สถานีวิทยุจสร้อยนะคะขณะที่เดินทาง
เข้าสถานีขนส่งกรุงเทพหมอชิดสองนะคะ

หลังจากที่นั่งรถทัวร์มาเปลี่ยนทองรูปภัณฑ์
ที่ร้านทองเยาวราชช่วงกลางดึกวันที่ สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมา
พอมาถึงสถานีขนส่งหมอชิดสอง
ก็เรียกแท็กซี่หมายเลขทะเบียนวแหวนแปดสี่เจ็ดสองกรุงเทพ
ให้ไปส่งที่ท่าน้ำราชวงศ์
พอมาถึงย่านสะพานควายโชเฟอร์รถแท็กซี่คันดังกล่าว
ขอส่งลงกลางทางเพราะว่าไปไม่ถูก
แล้วก็เรียกรถแท็กซี่อีกคันให้
เมื่อรู้ตัวว่าลืมกระเป๋าก็เลยแจ้งจอสอร้อย
แล้วก็สวพเก้าหนึ่งรวมไปถึงแจ้งความที่สนบางซื่อไว้ด้วย
คือตอนแรกเจ้าของเจ้าของเงินเจ้าของทรัพย์สิน
เขาก็จำได้แค่ทะเบียนของรถแท็กซี่สีส้ม
คือจริงตัวเขาเองก็จำได้เหมือนกัน
เลยไปแจ้งว่าเจ้าของรถแท็กซี่สีส้ม
น่าจะเก็บของได้หรือเปล่ามีของในรถหรือเปล่า
ปรากฏว่ารถแท็กซี่สีส้มไม่มีของ

เอามาให้เองเอามาคืนเอง อ๋อ คือเจ้าของเจ้าของทรัพย์สินทั้งหมด จำได้คือจำเหตุการณ์ทั้งหมดไม่ได้อาจจะเป็นช่วงกลางคืน ครับ
สรุปสุดท้ายแล้วไปอยู่แท็กซี่อีกหนึ่งคัน
สีเขียวเหลืองนะฮะก็หนึ่งมกแปดสองห้าศูนย์ทะเบียนนี้
ของคุณพี่วิทิศด้วงจุมพลเอาของมาให้เองเลย
ค่ะสำหรับคุณพี่วิทิตนี่บอกว่า
ยึดคำสอนของพ่อกับแม่นะคะที่บอกว่า
ไม่ให้อยากได้ทรัพย์สินของคนอื่นนะคะเลยเกิดเหตุการณ์ดีๆแบบนี้ขึ้น
ไปฟังเสียงแท็กซี่คนดีกันหน่อยค่ะ
ครับ แล้วแล้วคิดยังไงถึงโทรมาถามจสร้อยว่ามีคนแจ้ง คือโทรหาคุณแม่กันเลยครับทำให้อะไรไม่ถูกครับ ก็มีสวพเก้าหนึ่งบอกคุณแม่โทรไปเลยสวพเก้าหนึ่งก็ได้หรือจสร้อยก็ได้โทรให้ผมหน่อยเขาบอกให้โทรเอง ค่ะอืม

สองที่ ค่ะ แล้วก็พอโทรมาถึงจสร้อย ดีใจมากครับดี
ที่ว่าเจอของครับเพราะว่า เจอเจ้าของเพราะว่าผมก็ก็เป็นห่วงนะเพราะผมขนาดเงินห้าร้อยหายเจอเจ้าของ ค่ะ

มอบเงินสดให้หนึ่งแสนบาท

เพื่อเป็นสินน้ำใจตอบแทนความดี
และยังมอบเงินสดอีก สามหมื่น บาท
ร่วมทำบุญในโครงการบริจาครถวิวแชร์
กับสถานีวิทยุจสร้อยอีกด้วย
โอ้โหปรบมืออีกรอบหนึ่งเรา
คุณผู้ชมสามารถชื่นชมคนดีแบบนี้มาได้นะครับ
บอกกล่าวเรื่องราวความดีมากันหน้าจอกันหน่อยนะครับ

แล้วก็เบอร์หน้าของผู้ที่ทำทรัพย์สิน
ศูนย์หายเนี่ยนะครับก็เพราะว่าเจ้าของร้องขอแบบนี้บอกว่าไม่อยากเปิดเผย